ใช่ไหมที่รถผมไปถึงอะพี่วิ่งไปตรงนั้นเลย อะเดี๋ยวพี่สังเกต สองแปดแสดงว่าเขายังไม่ถึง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

มันเป็นโพรงพี่ ข้างในใช่ข้างในมันเป็นโพรงแบบปลานิลนะปลานิลเลี้ยงปลานิลแล้วปลานิลมันไซส์ดิน มันดูดดินข้างล่างเนี่ย มหกรรม